นักเรียนและชาวจังหวัดตรังร่วมกันปลูกย่าทะเลครับที่บริเวณชายหาดทุ่งครองสน
เป็นการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมทางทะเลแล้วก็เป็นการเพิ่มแหล่งอาหารให้กับสัตว์น้ำ

ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณวัชรีดวงใสครับ
นักเรียนและนักศึกษาในพื้นที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรังประมาณ สามร้อยห้าสิบ คน
ช่วยกันปลูกย่าทะเลที่เกาะผีชายหาดทุ่งคลองสน
เพื่อฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมธรรมชาติและระบบนิเวศทางทะเล
โดยการอนุรักษ์หญ้าทะเลและปลูกทดแทนให้เป็นแหล่งขยายพันธุ์สัตว์น้ำตามธรรมชาติ
และเพิ่มแหล่งอาหารที่อยู่อาศัยให้กับสัตว์น้ำโดยเฉพาะพยูน
เนื่องจากพยูนส่วนใหญ่ชอบอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงตามชายฝั่งทะเล
โดยเฉพาะบริเวณปากแม่น้ำที่มีแหล่งหญ้าทะเลซึ่งเป็นอาหารหลัก
โดยกิจกรรมดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
นายพานุมาตร ลิ้มสุวรรณ ผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองภาคใต้
จังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่า การปลูกหญ้าทะเลต้องทำแข่งกับเวลา ช่วงน้ำทะเลลด
และแต่ละเดือนสามารถเข้าไปปลูกได้เพียงไม่กี่วัน
ในเดือนหนึ่งหนึ่งเนี่ยจะมีจุดที่น้ำลงพอที่จะเราไปปลูกได้เนี่ยเพียงแค่เดือนละสองครั้ง
มีระยะเวลาอยู่ประมาณสักสองชั่วโมง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องคำนวณระยะเวลาในการที่จะปลูกว่าจะปลูกได้ในในเดือนไหนวันที่เท่าไหร่
แล้วก็ต้องย้อนกลับไปในการเพาะว่าเพาะเพื่อให้ตัวหญ้าทะเลเนี่ยมีการเติบโตเนี่ยพอเหมาะที่ในการที่จะนำไปปลูกนะครับ
เราจะมีการติดตามครับเนื่องจากว่าทางการไฟฟ้าส่วนภาคได้ร่วมกับทางอาจารย์ของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรัง
ซึ่งจะคอยทำหน้าที่ในการคอยติดตามผลนะครับการปลูกหญ้าทะเลว่ามีอัตราการเติบโตนะครับอยู่ปริมาณเท่าไหร่มีอาการเติบโตเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
เพื่อที่จะได้การมีการปรับปรุงในการปลูกในปีถัดไปให้ได้ผลผลิตมากไม่ขึ้น
ด้านนายสุธรรมหาขุนผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไม้ฝาดที่พานักเรียนมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วยบอกว่า
นักเรียนที่มาจะได้เห็นขั้นตอนการปลูกหญ้าทะเล ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ถูกต้อง
มีเจ้าหน้าที่แนะนำอย่างใกล้ชิด เป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียน และสร้างความสามัคคีให้เด็ก
ซึ่งทางโรงเรียนได้มีการปลูกฝังให้เด็กอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลอยู่แล้ว
อนุรักษ์ธรรมชาติตรงนี้ครับ โดยโครงการนี้เริ่มตั้งแต่ปี สองพัน

ปลูกมาแล้วจำนวนหนึ่งแสนต้น
และในปีนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ได้ทำการปลูกเพิ่มเติมที่เกาะผีชายหาดทุ่งคลองสนจำนวน สามพัน ต้น
โดยการปลูกย่าทะเลที่เกาะผีแห่งนี้
เป็นการฟื้นฟูย่าทะเลที่เคยมีอยู่แล้ว
แต่ได้ประสบกับภัยธรรมชาติสึนามิทำให้เสียหาย
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงได้จัดกิจกรรมร่วมกับชุมชน
ในการฟื้นฟูย่าทะเลต่อไป
เพื่อเป็นที่อาศัยของสัตว์น้ำและเป็นแหล่งอาหารของพยูน
สร้างความสมดุลของระบบนิเวศทางทะเลต่อไปค่ะ
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน